กลับมาช่วงนี้เริ่มด้วยข่าวแปลกข่าวเหลือเชื่อ
ที่ฉันเห็นภาพแล้วที่ฉันถึงจะเชื่อคุณ

น้ำตกเท่าโต้อยู่ที่หนองบัวลำพูมีคนถ่ายภาพ

เนี่ยสีแดงขนาดนี้ถ้าเกิดว่ามันขุ่นจากโคร

แต่สีลักษณะแบบนี้เราเข้าใจไม่ได้ค่ะ
ข่าวนี้เรานำเสนอตั้งแต่ข่าวเช้าแล้ว
แล้วมีคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน

เห็นเป็นรูปหน้าคนในน้ำตกคุณ
ทีนี้เอาล่ะมันเกิดเรื่องของความเชื่อเข้ามาแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วถูกไหม
วิทยาศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งความเชื่อก็ส่วนหนึ่ง

นักข่าวได้ข้อมูลยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ

ชื่อว่าพรพงศ์พลอมาตย์
โพสต์ภาพนี้แหละค่ะแล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่า

เดินย้อนไปดูหนึ่งร้อยเมตร

หลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ออกไป
หลังจากที่แคปชั่นนี้ถูกแชร์ออกไป
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ

มันมาจากกระแสน้ำที่ไหลผ่านรากไม้หรือเปลือกไม้ที่มีสีแดงหรือเปล่า
แล้วสีมันอาจจะหลุดออกมานึกออกไหมคะ
หรือเกิดจากแร่ธาตุแถวน้ำตก
แร่ธาตุแถวน้ำตกที่มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
มันก็เลยกลายเป็นสีแดงหรืออาจจะเป็นเพราะฝีมือคน
มีคนเทสีลงไปหรือเปล่าอันนี้มีคนตั้งข้อสังเกต
คือนานาทัศนะหลายคนก็คิดต่างกันไปนะคะ
จุดเกิดเหตุย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือน้ำตกเท่าโต้
อยู่ที่วรรณอุทยานน้ำตกเท่าโต้บ้านภูพานทองตำบลหนองบัว
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูทีนี้นักข่าวของเรา
พอเห็นภาพนี้แล้วเอาจริงนะ
ส่วนหนึ่งก็ไม่สบายใจที่มันเป็นภาพที่อาจจะไม่ค่อยดีมากนัก
นี่ค่ะลงไปเลยค่ะ ไปให้เห็นกับตา

มันไม่เห็นเหมือนที่มีคนมาโพสต์เลยอะ
น้ำตกก็ใสดีนะคะไปสอบถามนายพรพงศ์พลอมาตย์
เจ้าของเฟซบุ๊กทราบว่า
เขาเล่าให้ฟังบอกว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามพาภรรยากับลูกหลาน
เยี่ยมพ่อตาที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ก่อนที่จะพากันไปเที่ยวน้ำตกเท่าโต้นั่นแหละ
ไปเล่นน้ำอยู่บริเวณด้านล่างใกล้กับศาลเจ้าปู่หลุบ

ซึ่งตอนแรกน้ำมันก็ยังใสดีใสปกติ
แต่พอเล่นไปได้สักพักไม่นานค่ะ
น้ำสีแดงมันค่อยไหลลงมา

กลายเป็นภาพแบบนี้เขาก็เลยสงสัย
เอาล่ะอดรนทนไม่ไหวเดินสำรวจซะหน่อย

เดินย้อนกลับขึ้นไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
สำรวจตรวจสอบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรขึ้นแน่

แต่น้ำก็ยังเป็นสีแดงเดินย้อนกลับไปดูต้นทางนะ

ความเข้มมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เขาบอกว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าไปเล่าให้คนอื่นฟัง
แล้วไม่ได้มีการบันทึกภาพเดี๋ยวหาว่าโม้
แล้วรีบพาลูกหลานกลับทันที
แต่เสียดายมากที่กล้องไม่สามารถบันทึกวีดีโอไว้ได้
แต่ตัวเขายืนยันเพราะมีชาวเน็ตมาตั้งข้อสังเกต
ว่าเฮ้ยตัดต่อหรือเปล่า มั่วหรือ เปล่า ภาพสีหรือเปล่า เออไปเพิ่มสี เปล่า
มีคนเทน้ำสีลงไปหรือเปล่าเขาบอกว่าเขายืนยัน
ภาพไม่ได้มีการตัดต่อภาพไม่ได้มีการตกแต่งอย่างแน่นอน
และหลังจากที่เขาแชร์ออกไปคนก็เข้ามาดูก็แชร์ต่อ
คอมเมนต์มีข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตไปต่างนานา
มันเป็นหน้าที่ของเรานะที่จะต้องหาคำตอบให้นะคะ
คำตอบแรกก็คือไปดูซิมันจริงไหม
จากที่ภาพที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ส่วนเรื่องหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะไปพร้อมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน
ไปสำรวจบริเวณน้ำตกเท่าโต้
พบว่ามีน้ำไหลผ่านซอกหินเล็กน้อยพอไปถึงนะเนี่ยนะคะ
ช่วงหน้าแรง
ซึ่งตรงนี้มันเป็นต้นน้ำจากสองทาง
และทางทีมข่าวของเรารวมถึงผู้นำชุมชน

ซิว่าอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดสีแดงได้เนี่ยนะคะ
ตลอดลำทานของแม่น้ำเท่าโต้

ไม่พบว่าน้ำเป็นสีแดง
และภาพเมื่อสักครู่เขาก็พยายามเอาใบไม้สีแดงแถวนั้น
มาขยี้ขยี้ดูซิแล้วก็ปล่อยให้ลอยในน้ำ
สีแดงจากใบไม้ก็ไม่เห็นออกมาเลย

คือปกติใบไม้สีเขียวก็จะมีคลอโรฟิล
ใช่ไหมคะคอโรฟิลเนี่ยคือสี เขียว สี
ถ้าเกิดว่าเอามาสกัดมันก็จะเป็นสีเขียว

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าใบไม้สีแดงก็น่าจะเป็นแบบนั้นไหม
ลองไหมลองไหมลองไหมก็เลยขยี้ขยี้ขยี้
แล้วนำไปแช่น้ำแบบนี้ปรากฏว่า

มันก็แปลกนะ มันก็แปลกเหมือนกันเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านท่าเดือตำบลลำพู
ซึ่งเข้ามาเก็บฟืนและหาหน่อไม้ในน้ำตกเท่าโต๊ะเป็นประจำ
คนที่มาประจำเราก็อยากคุยด้วย
คุณชัยคุณชัยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไง
คุณชัยยืนยันว่าตัวผมเองก็ไม่เคยพบว่าน้ำที่น้ำตกมันเป็นสีแดงเลย
ไม่เคยเห็นนะและไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วย
ฟังเสียงคุณชัยชาวบ้านแถวนั้นหน่อยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการหาข้อเท็จจริงนะคะ
ก็ต้องถามชาวบ้านที่เขาอยู่ที่นี่กันมาหลายสิบปีนี่แหละค่ะ
ถามต่ออีกหนึ่งคนนะคะนายสมศรีจันทรายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบลอบวางดักกุ้ง
ตรงนี้น้ำตกตรงนี้มาหลายสิบปีแล้ว
เขาบอกว่าเกิดมานะตั้งแต่โตจนตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตตอนนี้
ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นน้ำตกสีแดงทั้งหน้าฝนหน้าแรงหรือหน้าไหน
ก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ทั้งสิ้น
ว่าน้ำตกมันจะกลายเป็นสีแดงมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเปล่า
เขาไม่ทราบแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เตรียมที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ว่าไอ้ภาพข่าวที่มันเผยแพร่ออกไปเนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่
ค่ะ แต่คนแถวนั้นเขาก็ยืนยันไม่เคยเห็นนะ